แห่ศพร้องปมน้องหญิง
เด้งผู้กำกับพวกเก็บกรุ

ทีนี้ไปดูบรรยากาศของเมื่อวานกันหน่อยค่ะ

ก็มีทั้งนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

ก็คือนายสุบินยาวิราช
ก็ได้เดินทางตั้งแต่สิบโมง
ไปที่ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์

แล้วก็ขึ้นรถตู้มาที่นี่ค่ะ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

จากพลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

ให้ย้ายนายตำรวจทั้งสามโรงพัก
แล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีภาพ

ที่เห็นเนี่ยแหละค่ะว่าตำรวจนายที่มีคำสั่งให้ย้ายเนี่ย
ทำไมยังนั่งประชุมคดีนี้อยู่ล่ะ
แล้วก็เลยเกิดความกังวลว่าจะไปยุ่งกับพยานหลักฐาน

แล้วก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็เมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
พ่อของน้องหญิงก็บอกว่ากังวลใจกับเรื่องคดี

เนื่องจากผู้กำกับสพบังปะอินกับพวกเนี่ย

ซึ่งก็เห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ

แม้จะมีคำสั่งย้ายผู้กำกับสพบังปะอิน
ให้ไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว
แต่พอมีภาพข่าวว่าผู้กำกับคนนี้ยังไปร่วมสอบปากคำแพทย์
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมอยู่เลย
ยังไปร่วมประชุมร่วมกันกับชุดสืบสวนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่เลย
ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้จะไม่โปร่งใสหรือเปล่า
กลัวว่าผู้กำกับสพบังปะอินซึ่งมีข้อคอรหา
เกี่ยวกับเรื่องการเรียกรับสินบน สามแสนบาท
จากครอบครัวผู้ต้องหาเนี่ยจะเข้าไปแทรกแซงพยานหลักฐานต่างๆ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าชุดของตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ยังอยู่ในชุดสืบสวนครอบครัวเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ไม่กล้าที่จะนำหลักฐานต่างไปมอบให้
โดยเฉพาะเรื่องผลชนสูตรพลิกศพ

เพื่อเป็นแนวทางในการต่อสู้หรือเปล่า
ดังนั้นก็เลยขอให้มีคำสั่งให้ทางผู้กำกับสภบางปะอินกับพวกเนี่ย
อย่ายุ่งเกี่ยวเลยคือขาดจากการทำคดีนี้ไปเลยนะคะ
ส่วนพยานในกรณีนี้ในคดีนี้คือนางสาวรุ้ง
นางสาวรุ้งเนี่ยเป็นเพื่อนของน้องหญิง
ที่เป็นคนโทรศัพท์หาจำได้ไหมโทรศัพท์หาน้องหญิง
แล้วก็บอกว่าหญิงออกมาเลยนะ
บอกกับเป็ดเป็ดส่งน้องเลยนะ
อย่าให้ไปกับอ๊อฟนะ เนี่ยค่ะ
คือพยานในคดีนี้อย่างรุ้งเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ
เพราะว่าเหมือนมีคนไม่หวังดีเนี่ย
คือใส่เป็นแจ็คเก็ตมาที่หน้าบ้าน
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าบริเวณบ้านติดต่อกันสองวันนะคะ
พยานอย่างรุ้งก็คิดว่าเอ๊ะนี่มันเป็นการข่มขู่หรืออะไรหรือเปล่า
ก็เลยกังวลเรื่องของความปลอดภัย
ซึ่งเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็มีการสั่งแล้วนะคะให้ตำรวจกองปราบปรามเนี่ย
คุ้มครองความปลอดภัยของพยานอย่างนางสาวรุ้ง

ก็มีการสั่งการให้ต้นสังกัดทำรายงานขึ้นมา
แล้วก็มีคำสั่งให้ทางผู้กำกับสพบังปะอินเนี่ย
มาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แทนคำสั่งเดิมค่ะเพราะว่าคำสั่งเดิมเนี่ย
เป็นคำสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการที่กองบังคับการ

ดังนั้นก็บอกว่ามาที่ภาคหนึ่งเลย
เป็นการทำให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
รู้สึกสบายใจขึ้นด้วยนะคะ